แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยข่าวเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็จับตามองเรื่องของโผทหาร

เมื่อวานออกมาแล้วตำแหน่งสำคัญที่เรามองว่า
ใครจะขึ้นโดยเฉพาะประหลัดกระทรวงกลาโหม
ปรากฏว่าผลเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์นะครับ
ผู้ช่วยพบทบก็ขึ้นมาเป็นประหลัดกระทรวงกลาโหม
ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือรองประหลัดกระทรวงกลาโหม
เพราะว่าปีหน้าอาจจะจ่อเป็นประหลัดกระทรวงกลาโหมได้

นั่นก็คือผลเอกนัทอินทรเจริญนะครับ
แล้วก็มีตำแหน่งต่างอีกมากมายนะครับ
ที่เมื่อวานี้โผทหารได้ออกมานะครับ

มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
มีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้นายทหารรับราชการสนองพระเด็จพระคุณนะครับ

นายกรัฐมนตรีได้ลงนามรับสนองพระบรมราชองค์การ
แต่งตั้งโยกย้ายนายฐานชั้นนายพล
เดือนตุลาคมนี้จำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบ ตำแหน่ง
ที่สำคัญสำคัญนี่แหละครับ

ส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
พลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณเสนาธิการทหาร
เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ
พลเรือเอกนบริษฐ์ประทุมสุวรรณ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือครับ
มาดูในส่วนของกองทัพบกกันบ้างนะครับ
กองทัพบกเนี่ยพบทบก็ยังคงเป็นท่านเดิมนะครับ
ส่วนตำแหน่งของรองผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ก็เป็นพลเอกสะสินทองพักดีเสนาธิการทหารบกนั่นเอง
ตำแหน่งนี้หลายคนก็จับตามองว่า
ก่อนหน้านี้มีหลายตัวย่อเหลือเกินที่จะขึ้นมานะครับ

พลโทอภิรัตคงสมพงศ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับ
ก็ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครับ
โทวิราชัยอินทุโสพลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครับ
พลโทนัทพลนาคพาณิชย์รองเสนาธิการทหารบกนั้น

โทกู้เกียรติศรีนาคานะครับรองแม่ทัพภาคที่๑เป็นแม่ทัพภาคที่๑
พลตรีธรรมนูลวิถีบรองแม่ทัพภาคที่๑เป็นแม่ทัพน้อยที่๑
พันเอกทรงวิทย์หนุนพักดีรองผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
เป็นผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด นะครับ
ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปนะครับ